สำหรับคนที่รอฟังผลมติคอรมอลอยู่นะฮะก็เป็นไปตามที่หลายคนอยากจะให้เป็น
ใช่ค่ะก็คือคอรมอลไม่ได้เห็นด้วยกับข้อเสนอของสวบค.
ที่ให้เลื่อนวันหยุดทั้งหมดของเดือนพฤษภาคมออกไปก่อนนะฮะ
โดยคอรมอลเขาให้คงวันหยุดไว้ตามปฏิทิน นะฮะ ใช่ค่ะ
ทุกวันที่มีอยู่ก็ให้หยุดตามเดิมแต่ขออย่างหนึ่งว่าคุณหยุดแล้ว
อย่าออกไปไหนอย่าเคลื่อนย้ายตัวเองออกต่างจังหวัด

เป็นผู้ป่วยกลุ่มที่ไปมีประวัติสัมผัสกับผู้ติดเชื้อ
แล้วก็ไปในจุดที่มีการแพร่ระบาดห้าราย
นะฮะผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มมาเพียงหนึ่งรายนะฮะ

แล้วก็อยู่ระหว่างการสอบสวนหาที่มาของโรคอีกหนึ่งราย

ตอนนี้ก็ผู้เสียชีวิตรายที่ห้าสิบสามเป็นชายไทยอายุห้าสิบสองปี
เขาทำธุรกิจส่วนตัวแต่ว่ามีประวัติไปร่วมประชุมกับผู้ป่วย
ที่ติดเชื้อก่อนหน้าเริ่มป่วย สิบเก้า มีนาคม
มีไข้ปวดเมื่อยตามร่างกาย ยี่สิบสอง มีนาคมก็เลยไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลเอกชน แล้วก็ไปตรวจโควิด สิบเก้า อาการเริ่มแย่ลง
ติดเชื้อนะครับแล้วก็เสียชีวิต ยี่สิบเจ็ด เมษายนด้วยอาการระบบทางเดินหายใจล้มเหลวแล้วก็ไตวายเฉียบพลัน
ส่วนผู้เสียชีวิตรายที่ห้าสิบสี่เป็นหญิงไทยอายุหกสิบสามปีเขาเป็นอาชีพค้าขายครับ
แต่ว่ามีประวัติไปสัมผัสกับคนในครอบครัวก็คือสามีกับหลานเขาติดโควิดสิบเก้ามาก่อน
นอกจากนี้เขามีภาวะโรคอ้วนด้วยนะฮะเริ่มป่วย ยี่สิบสี่ เมษายนขออภัย ยี่สิบสี่ มีนาคมนะฮะก็คือมีไข้คลื่นไส้แล้ว หนึ่ง เมษายนก็เข้าโรงพยาบาล
เพราะว่าหายใจไม่ค่อยออกหอบเหนื่อยอ่อนเพลียแล้วก็อาการแย่ลง ยี่สิบเจ็ด เมษายนเสียชีวิตด้วยอาการปอดอักเสบติดเชื้อและระบบหายใจล้มเหลวครับ
ส่วนผู้ป่วยสะสมในประเทศไทยตอนนี้นะฮะก็เกือบถึง สามพัน แหละครับ
ยังอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยสามสิบแปด ราย กลับบ้านไปแล้ว สองพันหกร้อยห้าสิบสอง ราย
แล้วก็ตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลเพียงสองร้อยสามสิบสองราย
แล้วก็เสียชีวิตรวมสะสมห้าสิบสี่ศพนะครับ
ผลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า
ที่ประชุมคอรมอลวันนี้มีมติเห็นชอบให้ขยายพรกรฉุกเฉินออกไปหนึ่งเดือนถึง สิ้นเดือนเลยนะครับ
ก็คือเป็น สามสิบเอ็ด พฤษภาคมตามข้อเสนอของสบคนะฮะ
แต่ว่าอาจจะมีการยื่นอีกหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบ
ส่วนข้อกำหนดต่างยังคงสภาพเดิมนะ
รวมไปถึงการงดเคลื่อนย้ายต่างออกต่างจังหวัดนะฮะ
เพื่อเป็นการควบคุมการแพร่ระบาดนะครับ
หลังจากนี้ก็จะมีการมาตรการต่างอาจจะผ่อนคลายล็อกต่าง
อะไรได้บ้างเนี่ยต้องรอให้คณะกรรมการหลายภาคส่วนเขาประชุมกันก่อน
ซึ่งก็จะแบ่งเป็นสี่ระยะอย่างที่รายงานไปเมื่อวานนะฮะ

จึงต้องขอความร่วมมือสถานประกอบการอดทนอีกนิดนึง
ยืนยันทุกคนเจ็บปวดเหมือนกันหมดนะฮะ
รัฐบาลก็เจ็บปวดทนอีกนิดเดียวนะฮะเขาว่าอย่างนั้น

ให้เลื่อนวันหยุดของเดือนพฤษภาคมออกไป
โดยให้ใช้วันหยุดทั้งหมดตามเดิม

คือดูแลให้ดีอย่าออกจากบ้าน
งดแล้วก็ลดการเดินทางข้ามจังหวัดเป็นอันขาด
มาตรการมันจะเข้มงวดมากกว่านี้อีก